สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสดๆ
ยังอยู่ในบรรยากาศอบอวนนะคะของการเฉลิมฉลอง

ทำไมหน้าตาจะต้องเป็นกาฟิลอย่างนั้นล่ะ?
พี่หนูจะไปไหนได้ไงลูกสามเดือน
เออ จริง ลูกสามเดือนแล้วอีกคนกี่ขวบ
ขวบ โอ้โ ห สามีอีก อยู่ที่ ฐานเลยอยู่ที่ฐาน
อยู่ที่ฐานคือที่บ้านเลยนะ เออมีปาร์ตี้ที่โรงเรียนลูกพอ
แน่นอนแล้วก็จัดไม่งั้นจัดที่บ้านเอา
หรือไม่ก็ดูอยู่บ้านนี่แหละค่ะดูรายการโอเคนะคะ
สบายสุด ใช่เพราะว่ามีเรื่องราวมาอัปเดต
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันวันนี้เนี่ยมีเรื่องมาร์คซักเคอร์
มาสเคอร์ก็คือคือเราจะมาชวนคุณผู้ชมเนี่ย
ดูแลตัวเองคือบางคนเนี่ยช่วงปีใหม่เนอ
ก็ปาร์ตี้หลายงานเหลือเกินใช่ไหมแล้วก็บางทีก็ปาร์ตี้
ข้ามปีข้ามคืนกัน แล้วก็ความแห้งกร้าน
หรือว่ารอยเหี่ยวย่นเนี่ยมันก็จะมาเยือนหน้าเรา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการรวบรวมมาร์คค่ะ
คือมาร์คหน้ามาฝากคุณผู้ชมกันว่ามาร์คไหนเด็ดไหนดี
บางคนพูดไม่ถูกไงบางทีก็เรียกมาร์คมาร์คมาร์ค

ก็คือมาร์คหน้า ก็มาร์คหน้านั่นแหละ

ทักทายกันหรือจะอวยพรนี่ไงปีมงปีใหม่กันเลยก็ได้

แปดแล้ววันนี้ ขอให้คุณนุ้ยหลุดจากบ่วงกา
ในการเลี้ยงลูก
ก็ส่งเข้ามา เออเป็นบ่วงที่มีความสุข ไม่มีทางหลุดหรอก มีความสุข
ลูกเรามีความสุขเราก็มีความสุข
ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีหลากหลายรุ่นหลากหลายสูตรด้วยกันนะคะ
ที่ก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นเนี่ยแหละค่ะ
คือแปะปุ๊บเนี่ยผิวคืนความอ่อนเยาว์เลย
แล้วก็คืนความคือผิวที่ล้าเนี่ยมันจะแบบว่าถูกแบบกระตุ้นขึ้นมาเลย

นอกจากชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็จะทำให้ผิวดูกระจ่างใส

ตาไม่ได้วันรุ่งขึ้นต้องลืมตาได้

นุ้ยเป็นป้าเราจะให้ไปร้อยสิบแล้วบอกน้องไม่ต้องทอนอืมดูเหมือน ใจดีป่ะติ๊บอืมอ๋อขอบคุณค่ะน้องเขาขอบคุณค่ะร้อยเก้าบาทสองแผ่นนะคะ หาซื้อได้ตาม ร้านร้านค้าแล้วก็ร้านค้า แล้วดูเป็นมีบุญคุณเนอะ จ้ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีผิวที่แบบอ่อนล้า
ตัวเนี้ยนุ้ยเห็นนะ หลายคนรีวิว หลายเว็บ เยอะมาก เยอะมากๆจริงๆ ใช่พี่อันนี้
คืนความสดชื่นให้กับผิวหน้าของเรา นุ้ยว่าด้วยกลิ่นด้วยแหละ
กลิ่นเขาก็จะคืนความสดชื่นให้กับเรา
อันนี้เนี่ยกระปุกหนึ่งอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย แต่น่าจะใช้ได้นานนะ

ก็คือสมมุติว่ามา ได้รับรางวัลหลายรางวัลเลย

ใช่ก็คือล้างออกสิน่าจะล้างออกเวลาเป็นมาสอันนี้
อันนี้ล้างออกไหมทาอ๋อทาไว้เลยอ่าทาหนาๆไว้เลยเหมือนอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้บอกบอกให้คุณผู้ชมก็ได้ใช้ใช้อยู่
เขาจะอวดว่าใช้อยู่อืมฉันก็เอ๊ะเธอจะ
ไม่ได้จะอวดจะบอกว่าใช้อยู่โดยที่ไม่ได้ให้

แบรนด์นี้เพราะว่าหนึ่งชอบกลิ่น

คือนอนไปเนี่ยเอาหน้าไถไปกับหมอนนะ
เช้ามาล้างหน้าเนี่ยหน้ายังนุ่มอยู่เลย

นี่แล้วถ้าได้ล่ะหน้าต้องไถไปกับอย่างอื่นแล้ว
ใช่หน้านี่จะต้องไถไปกับดินลูกรัง

ตื่นมาดีเลยนุ้ยใช้แล้วเนี่ยดีนุ้ยถึงให้แม่ซื้อให้แม่ใช้เลยนะเนี่ย
คำถามอยู่ตรงนี้ พอมีเวลาที่ไหนไปมาร์คคือ
พี่ก็มันทาแล้วนอนเลย

นอนไปเลย ใช่ระดาละพีเลย
นี่ทานี่ทาขึ้นมาถึงคออย่างนี้เลยทาไปเลย

โอ้แต่ถ้าถ้าหน้าปอนคงจะต้องเปลืองอะ

ปอนต้องไปเป็นหน้ากากแบบที่เป็นแพนด้าเป็นเสือดาวนั่นน่ะ
ไม่เอาหรอกตื่นมาก็แพนด้าก็ไปกองอยู่ข้างหนึ่งอย่างนี้สิ

อันนี้มาเออแล้วก็ที่สำคัญคือราคาเขาไม่แพง

และที่สำคัญเวลาไปซื้อที่เคาน์เตอร์

คือ texture เขาดีเนี่ยขนาดประมาณเท่านี้พี่

เราก็เอาเวลาพกพาเวลาเราไปแบบต่างจังหวัดอย่างนี้

แล้วบางทีเขาจะชอบของแถมเขาจะชอบเยอะ
ให้เขาแถมนี่ด้วยนะลิปมันดีสีชมพู
แต่ละแต่ละแต่ละ คุณนุ้ยบอกมาให้แถมลิปมันกับให้แถม testerเห็นไหม
ถูกต้อง ต้องแถมต้องแถม โอเค ไปที่ตัวต่อไปค่ะพี่นุ้ย
เธอเป็นลูกค้าหลายแบรนด์นะไม่สำหรับมาร์ค เออ
อันนี้เขาเป็นแคปซูลคือพี่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาไงแล้วเวลาเราเราได้มีเวลาทีนึงเราก็ต้องการความเข้มข้น
ถึงว่าเวลาพูดถึงมาร์คเธอร่วนซุยขึ้นมา อืม
เพราะว่าอะไรคือเราไม่ค่อยมีเวลาจะใช้ทุกวี่ทุกวันนี้เวลาจะใช้ทั้งทีเราก็เอาให้มันเข้มข้นกันไปเลย

ถูกต้อง อันนี้เป็นแคปซูลก็คือเขามาเป็นเหมือนแบบแคปซูลเหมือนเวลากาแฟ
ก็จะมีส่วนสารสกัดจากเอ่อไม้ไผ่บ้างล่ะเอ่อทับทิมความกระจ่างใสบ้างล่ะ
ว่านหางจระเข้ให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้นะคะ
สารสกัดชาเขียวให้หน้ากระจ่างใสอย่างเงี้ย พี่ชอบ

เห็นไหมนี่บอกแล้ว อีกอันนึงเขาก็บอกว่าเอออยากจะผิวหน้าอมชมพู
แบบเหมือนมะเขือเทศบ้างก็มีเหมือนกันตัวนี้นะคะ
อันนี้ราคาดีกว่าอีก สามสิบเก้า บาท เท่าไหร่ โอ้ยซื้อมาร้อยอันเลย

ผิวนอกจากว่าผิวอมชมพูแล้วเนี่ยลดปัญหาการอักเสบของผิวเป็นพวกเอ่อ
คือจะทำให้หน้าแบบออกแดงเหมือนเหมือนมะเขือเทศไง
ใช่ นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดใครที่จะปาร์ตี้กันข้ามปีข้ามคืนข้ามวันก็ไม่ต้องกลัวหน้าโทรม
และตอนที่เปิดปีใหม่มาทำงานเราก็ใส่มาสเนี่ยแหละ
แต่ว่าหน้าตาสดใสแล้วแต่ถ้าคนไหนยังมีท้องแขนเนี่ย
ก็จะดูไม่ดี ก็จะเสียบุคลิกนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องมวนท้อง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์มีวิธีคืออยู่ในที่แคบก็ได้
สามารถที่จะกระชับท้องแขนไหนนุ้ยทำอย่างนี้สิ

ดวกสบายมากแล้วนะ แค่ยืด

แหละ แล้วที่พี่ชอบไป

มาขาย ทำ

ช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชมเรามีอุปกรณ์ ที่จะช่วยทำให้ปาร์ตี้ของคุณดูสนุกมากยิ่งขึ้น
เป็นเครื่องกดน้ำอัดลมอัตโนมัติเก่งมาก ดี

เออหน้าตาจะเป็นยังไงรอสักครู่ค่ะ